เรื่องนี้ค่ะที่กันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
น่าตกใจนะคะคุณยายอายุแปดสิบสาม ชื่อว่ายายสั้น ครับ
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปถึงในบ้านเลยนะคะ
อุ้มคุณยายออกมาจากบ้านพาคุณยายไปข่มขืน
ใต้ต้นมะพร้าวห่างออกไปจากบ้านแค่สิบห้าเมตรเองนะ
จริงค่ะ แล้วตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยค่ะ ข่มขืนเลยเหรอ
มีคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วตำรวจเรียกตัวมาคุยแล้ว
แต่เขายังปฏิเสธอยู่นะคะ น้องสาวของคุณยายเขาเล่าให้ฟัง ครับ
เขาอยู่ด้วยกันที่บ้านบ้านหลังนี้อยู่ในตำบลกระแชงนะคะ
อำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดตำรวจก็ไปตรวจสอบ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะคือยายสั้นเนี่ยอายุแปดสิบ
ยายปีอายุหกสิบหกเป็นพี่น้องกัน
ยายปีบอกว่ายายสั้นเนี่ยถูกคนร้ายเป็นใครก็ไม่รู้
บุกเข้ามาในบ้านอุ้มออกไปเลย
พาไปข่มขืนใต้ต้นมะม่วงห่างจากบ้านไปแค่สิบห้าเมตร
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านที่เกิดเหตุค่ะ
ตอนนี้ยายสั้นกับคนในบ้านกักตัวสิบสี่วันเป็นกลุ่มเสี่ยง
เพราะว่าหลานสาวติดโควิดสิบเก้ากักตัวกันวันที่สิบแล้วแหละ
ปัจจุบันนี้ยายสั้นก็เลยไปไหนมาไหนไม่ได้อะนะคะ
ประสบอุบัติเหตุหกล้มที่เถียงนา นอนติดเตียงรักษาตัวอยู่สามเดือน
แล้วหลังเกิดเรื่องที่คนร้ายมาอุ้มตัวยายไปข่มขืนนะยายแบบกลายเป็นคนเงียบเลย
ไม่พูดไม่จากับใครเลยอะแม้กระทั่งยายปีที่เป็นน้องสาวก็ไม่คุยด้วย
ยายแกแปดสิบสามแล้ว ป่วยติดเตียงแล้วยังมาโดนคนร้ายอุ้มออกไปข่มขืนอีก
ทีนี้ค่ะยายปีน้องสาวของยายสั้นเล่าให้ฟัง
ว่าปกติก็อยู่กันสองคนยายปีกับยายสั้นอยู่กันในบ้าน
ช่วงค่ำ สิบสาม พฤศจิกายนยายปีไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์
ที่วัดบ้านเกาะก็วัดแถวบ้านนะคะมีงานกระถิ่น
ห่างจากบ้านไปสักไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ออกจากบ้านตอนทุ่มนึง
ออกไปก็ปิดประตูนะคะปิดประตูใส่กรอนเปิดไฟทิ้งเอาไว้
แต่ยายสั้นบอกว่าเดี๋ยวถ้าปิดประตูแล้วปวดฉี่เนี่ย
เข้าห้องน้ำไม่ได้เปิดประตูไว้หน่อยได้ไหม
ก็เลยเปิดประตูบ้านทิ้งไว้สองทุ่มเสร็จจากการช่วยงานที่วัด
กลับมาที่บ้านยายสั้นไม่อยู่ ยายปีบอกเป็นห่วงพี่สาวมาก
ก็ออกตามหาไปเรียกชาวบ้านให้มาช่วยหา
สุดท้ายยายสั้นเนี่ยนะคะอยู่ในสภาพที่ใส่เสื้อคอกระเช้าสีชมพู
ท่อนล่างเปลือยนั่งกอดเข่าตัวสั่นไม่พูดอะไรเลยสักคำ
อยู่ใต้ต้นมะม่วงค่ะห่างจากบ้านไปแค่สิบห้าเมตรค่ะ
โอ้โหพอเห็นแบบนี้ยายปีบอกว่าสงสัยพี่สาวโดนกระทำชำราวแน่นอน
แต่นึกไม่ออกจริงว่าเป็นฝีมือใคร
สิบห้าพฤศจิกายนก็โทรศัพท์ไปเล่าให้ลูกหลานฟัง
ก็เลยพายายสั้นไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็พายายสั้นไปแจ้งความที่สพกันธรรลักษณ์

ก็ยายเขามาเปิดไฟบ่เห็นกับบ่เจอ ยายก็วิ่งรอบบ้านไปเปิดไฟที่
ถามว่าเป็นหยังก็ต้องมาเจาะจงครอบครัวยายแต่ครอบครัวใด
หวาดภาวะกลับจากโรงพยาบาลมา นอนบดเต็มอิ่มแล้วก็จ้อง
เห่าหมายังแม่ก็จ้อง ก็อยากว่าอยู่บ่บ่บ่อยากให้
ไปทำบนอื่นอีกคันสมมุติว่าได้อุ้มยายแล้วก็บ่อยากให้ไปทำบนอื่นให้
อยากให้เขาเป็นคนดีแต่ว่าต้นนี้ก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่
แต่แม่นี่ให้ให้อภัย คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะเลยอะ
ว่าคนร้ายจิตใจทำด้วยอะไรคะ ทำกับคุณยายวัยแปดสิบสาม ครับ
ยายสั้นนามสมมุติคนนี้ซึ่งคุณยายเดินไปไหนไม่ได้
นอนติดเตียงอยู่หลายเดือน แล้วก็พายายไปข่มขืนแบบนี้ค่ะ
จนตอนนี้ยายกลายเป็นคนไม่พูดไม่จากับใครเลยเพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่มันเกิดเรื่องเนี่ยไม่อยู่บ้านนะไปช่วยงานที่วัดเหมือนกัน
แต่พอเจอตัวยายสั้นเนี่ยได้ยินเสียงหมาเห่าดังมาจากที่บ้านของยายสั้น
ก็ไม่ได้คิดอะไรจนมารู้ว่ายายถูกข่มขืนเมื่อวันที่สิบห้า
ฟังเสียงเพื่อนบ้านดูหน่อย ก็หลังจากหลังจากที่เจอตัวแกก็มานอนก็

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเดิมทีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครรู้เลยนะคะเพราะว่ากว่ายายปีนามสมมุติที่เป็นน้องสาวยายสั้นนามสมมุติเนี่ยจะไปบอกผู้ใหญ่บ้านอะ
มันก็ผ่านไปสองวันแล้วครับแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ผู้ใหญ่บ้านก็พยายามสอดส่องดูแลช่วยหาเบาะแสตลอดเลยนะ
แต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผู้ใหญ่บอกเสียดาย
คือกล้องวงจรปิดของวัดบ้านกอก
ไม่อย่างนั้นเชื่อว่าจับคนร้ายได้แน่
เพราะว่ากล้องของวัดตัวหนึ่งหันไปทางบ้านของยายพอดีเลยค่ะ
โอ้โหแต่เสียดายมันไม่บันทึกภาพอะ
คนร้ายยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ
คือยายที่เป็นผู้เสียหายแกจำหน้าคนร้ายไม่ได้เลย

แล้วก็คุณยายมีอาการหลงลืมตาฝ้าฟางตามวัยอะค่ะ
แล้วก็เลยให้ข้อมูลอะไรไม่ได้มากนัก
แกบอกว่ามันมืดแกจำไม่ได้
ก็ถามว่าใครใครก็ วกวนวก พูดไปมัน

แกจำได้อยู่เขาบอกว่าเขา
พูดไปพูดมาแกแกก็บอกว่าจำไม่ได้ยายน่ะ
แต่ผมว่าก็ไม่ควรกระทำเนอะผม

ตำรวจสพกันทรลักษณ์บอกว่าอยู่ระหว่างหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้มีคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยสักสองสามคน
เรียกตัวมาคุยแล้วคนนึงแต่คนนั้นเนี่ยปฏิเสธบอกไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ปล่อยตัวคนที่ต้องสงสัยคนนั้นไปก่อน
เพราะว่ามันยังไม่มีหลักฐานที่จะไปเอาผิดเขา
กลายเป็นว่าตอนนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้
หมายความว่าคุณยายก็อยู่ที่บ้านไปอย่างหวาดระแวงกัน